เลือกตั้งล่วงหน้าที่พารากอนฮอลสยามภารกรในกรุงเทพมหานครกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ

หีบแปดโมงใช่ไหมครับไปรอกันตั้งแต่เกือบเจ็ดโมง

แล้วแถวต่อยาวเหมือนจองซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะฮะ

หลังจากนั้นครับพอเขาเปิดปั๊บทุกคนค่อยทยอยเดินเข้าไปด้านใน
เป็นพารากอนฮอลปกติจะใช้จัดคอนเสิร์ตใหญ่เลยพื้นที่แบบกว้างนะฮะ
ก็มีการจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ
แล้วบอกว่าแถวยาวไปถึงนู่นโรงหนังเลยนะฮะ
จุดเลือกตั้งล่วงหน้าที่พารากอนฮอลล์ครับสยามพารากอนในกรุงเทพมหานครนะครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีผู้ลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์เนี่ยค่อนข้างมาก
ประมาณ สี่หมื่น คนด้วยกันนะครับ
อันดับหนึ่งเนี่ยสำหรับหน่วยเลือกตั้งกลางที่มีคนลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์มากที่สุด
ก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมาก ห้าหมื่นสองพัน คนค่ะ
ทุกคนก็จะไปตรวจสอบรายชื่อหน่วยเลือกตั้งที่จะแบ่งตามจังหวัด
แล้วก็เขตที่มีสิทธิ์เลือกตั้งตามฮอต่างๆ เป็น สาม ฮอแบบนี้ครับ
ฮอที่หนึ่ง โซนภาคกลางภาคตะวันออกและในเขตปทุมวัน
ฮอที่สองภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพมหานคร
ฮอที่สามภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคใต้รวมทั้งหมดแปดสิบสามหน่วยฮะ
นอกจากนี้ครับเขามีการจัดเตรียมความพร้อมเรื่องของสถานที่
เจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้การใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
จะได้ผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ปรากฏว่าเหมือนกับมีปัญหา
เนื่องจากว่าอะไรมีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยค่อนข้างมาก
แต่อย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่
คอยช่วยอำนวยความสะดวกให้ไปตรวจสอบรายชื่อได้เพิ่มเติมนะฮะ
จำนวนมากตอนนี้สามารถตรวจสอบลำดับรายชื่อได้ที่
และใบลำดับที่บอร์ดภายในหน่วยเลือกตั้ง
หลักสี่ครับประชาชนเดินทางไปตรวจสอบรายชื่อ
เพื่อจะเข้าไปคูหาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันคึกคักเลยครับ
คุณผู้ชมน้องชมพู่ตรวจสอบไล่เช็คชื่อของตัวเองนะฮะ
จุดนี้เนี่ยหน่วยเลือกตั้งนี้มีประชาชนลงทะเบียนเลือกตั้ง
ล่วงหน้ากว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ารายชื่อ
หนึ่งในนั้นที่มาใช้สิทธิ์ครับ คุณดวงหัตไทยอายุ สามสิบสอง ปี
เธอเป็นพนักงานออฟฟิศ เธอบอกว่านี่เป็นการเลือกตั้งใช้สิทธิ์ครั้งที่สองของเธอครับ
ความรู้สึกไม่ได้ต่างกันกับเคยมาเลือกตั้งครั้งก่อนนะฮะ
เพราะว่ามีพักและมีเบอร์ในใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ดังนั้นเราจะเห็นบรรยากาศคึกคักแบบนี้ยาวไปจนถึงห้าโมงเย็น
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับคนที่ลงทะเบียนเอาไว้ด้วยนะครับ
อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะไปใช้สิทธิ์เพื่อเปลี่ยนประเทศไทยกันหน่อยแล้วกันค่ะ